ตอนนี้พรรคก้าวไกลยังยืนยันที่จะไม่ลดเพดานหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดู

อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงรายละเอียดนะครับ
คือคือตอนนี้คงต้องเงื่อนไขอะไรต่างเนี่ย
พรรคก้าวไกลคงต้องรอฟังจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
เพราะว่า ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาเนี่ย
ก็มีหลายหลายอย่างมากนะครับ
ซึ่งก็ไม่ทราบว่าอันไหนเป็นแหล่งข่าว
อันไหนเป็นความชัดเจนจริงๆหรือไม่ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ยังไงโดยโดยวิธีการโดยกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ย
คงต้องรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการจากพรรคเพื่อไทยนะครับ

ฐานะเพื่อไทยเป็นแกนนำอย่างไรบ้างครับ เช่นแบบเรื่องกระทรวงหรือเรื่องนโยบายที่ก้าวไกลต้องการผลัก

ก็เป็นแค่การพูดคุยกันเพื่อให้พรรคก้าวไกลได้ มีมติอย่างชัดเจนนะครับใน
ในเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นหลัก
แล้วก็ประเมินสถานการณ์โดยกว้างๆ

นะครับ ทางคุณพิธาได้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างครับหลังจากที่มีการถอยนะฮะ อ๋อแน่นอนครับแน่นอน
อันนี้เนี่ยท่าที
ตรงนี้การคำแถลงครั้งนี้นะครับ
ก็ผ่านการเห็นชอบของหัวหน้าพรรคอยู่แล้วครับ
ยังยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะครับนะครับ
ก็มีมีคืออย่างนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องรายละเอียด

การยุบพรรคเอ่อการยุบพรรคเอ่อเอ่อก้าวไกลเนี่ย มีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมคะในอนาคต เราเรา
ตอนนี้นะครับก็มีคดีที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ
จากนโยบายเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองคดีเนี่ย ไม่ได้มีการร้องให้ยุบพรรคนะครับ
แต่อันนี้ประมาทไม่ได้นะครับ
เรา เห็นได้ชัดเจนว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในระบบนิติรัฐปกติ
แล้วก็องค์กรอิสระรวมถึงสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็ถูกตั้งคำถามตลอดเวลาในแง่ของ หลักเกณฑ์นะครับ

หรือการมีบทบาทเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางการเมืองให้แก่

ดังนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ประมาท

เรื่องนี้ก็คงคงจริงมันเป็นข้อถกเถียงนะครับ
กันในสมาชิกรัฐสภานะครับ

ความ เห็นแตก ต่างกันเยอะนะครับ เราเอง ก็
ทางประธานเนี่ยก็อาจจะเห็นว่า
ควรจะให้สมาชิกได้อภิปรายถกเถียงกันอย่างเต็มที่

แต่อันนี้ก็เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะครับ
ก็หวังว่า รัฐสภาชุดนี้
จะไม่มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ

รอบแรกถอยเรื่องเก้าอี้ประธานสภาแล้วผลที่ได้คือ

Worst case scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการถอยเก้าอี้นี้กับพรรคก้าวไกลด้วยไหมครับ
ไม่ได้คำนวณอะไรทั้งนั้นผมคิดว่าเป้าหมายสำคัญที่ยึดกลุ่มไว้ตลอด
หลังผลการเลือกตั้งออกมาคือพยายามอย่างถึงที่สุด
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามเจตจำนงของมติมหาชนจริงๆนะครับ
ดังนั้นเนี่ย วันนี้อย่างที่ย้ำ ว่าประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่
คุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ประเด็นสำคัญที่สุดต้องยึดกุมไว้ให้ได้
มติมหาชนก็คือต้องผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่
ยุติการสืบทอดอำนาจของคั่วรัฐบาลเดิมให้ได้นะครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปพักเก้าไกรก็ตัดสินใจ
เหมือนเดิมนะครับ เราต้องการคืนความปกติให้กับ
ประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ซึ่งเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะมาจากสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ที่เป็นหัวหน้าพักนะครับ เราไม่ได้ยอมรับกติกาที่พยายามที่จะออกแบบมาไว้
สำหรับการสืบทอดอำนาจหลังการรัฐประหาร นะฮะแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
พรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคน แต่เป็นเพราะทุกองคาพยพได้สะท้อนให้เห็นอย่าง
ชัดเจนแล้วว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมาพวกเขามีความต้องการนะครับ
อย่างเด่นชัดเปิดเผยว่าไม่อยากเห็นก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการจัดเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
จะด้วยความไม่ต้องการในการสูญเสียอำนาจทางการเมือง จะด้วยความไม่ต้องการที่จะสูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นความต้องการที่ไม่อยากจะเห็นนโยบายที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
เกิดการปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาด เกิดการปฏิรูประบบราชการกระจายกระจายอำนาจนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนว่าเราจะพยายามอย่างถึงที่สุด
เพื่อ ทำให้ภารกิจที่พี่น้องประชาชนมอบให้ผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมสำเร็จนะครับ
ก็ถ้าไม่มีประเด็นอะไรใหม่แล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับยุติการแถลงข่าว

ยังกำลังใจดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาทำงานนะครับ
ไม่ครับผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ผู้ลงคะแนนเสียงให้พักเก้าไกลนะครับ
ผมกำลังพูดว่าผู้ลงคะแนนเสียงส่วนใหญ่ที่ลงให้พักเพื่อไทยและพักเก้าไกลเนี่ย
อันนี้มีส่วนสำคัญและผมก็เชื่อว่า
คนที่เลือกทั้งพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
แม้วันนี้พักเก้าไกรจะเป็นไปได้ยากแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่แต่ประชาชนทั้งสองส่วนก็ยังอยากเห็นรัฐบาลนะครับ
ที่มีพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับ
เรายังพยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่

ขั้วอำนาจรัฐบาลเดิมให้สำเร็จ
นี่เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่ผิดฝาผิดตัวนะครับ
ผมคิดว่าคนที่ไม่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง
ที่ควรจะมีสำนึกนะครับว่า

แบบนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลดีกับบ้านเมืองในระยะยาวนะครับ

ยังยังไม่ได้คุยกันครับแต่วันนี้ เราแถลงไปแล้วนะครับว่า
พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลนะครับ ส่งไม้ต่อเปิดโอกาสให้พรรคอันดับสอง
มาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลและเราพร้อมที่จะเสนอ
แคนดิเดตนายกรรมตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ก็เราติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็คงต้องเตรียมในการต่อสู้ในทางกฎหมายนะครับ
ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ